บรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอัฐิของน้องดอมนะครับ
อดีตสมาชิกหมูป่าที่เคยไปติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
แต่ว่าไปเสียชีวิตอยู่ที่อังกฤษนะครับเมื่อวานนี้ซิโก้ก็ได้เป็นตัวแทนนะครับ
ในการนำเท่าอัฐิกลับมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
คุณแม่ก็เดินทางมาจากเชียงบรายแล้วก็ไปรับด้วยตัวเอง

แล้วก็ตั้งใจว่าจะนำอาถินั้นไปประกอบพิธีที่วัดที่น้องเคยบวชตอนเป็นเนรด้วย
ที่จังหวัดเชียงบรายนะครับนะฮะบรรยากาศย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อวาน
คุณผู้ชมตอนเช้าครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
ประธานมูลนิธิซิโก้ครับนำอัฐิของน้องดอม
หรือว่านายดวงเพชรพรมเทพหนึ่งใน นักฟุตบอลทีมหมูป่าอาคาเดมี่นะครับ
นะฮะก็เป็นข่าวคึกโครมไปตอนที่น้องไปติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
หลังจากนั้นก็ไปอยู่ที่อังกฤษนะฮะแต่ว่าไปประสบนะฮะ
การเสียชีวิตอยู่ที่อังกฤษนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะ
สร้างความโศกเศร้าเสียใจของหลายๆคนนะครับแล้วก็ล่าสุดนั้นก็เดินทางกลับมาถึงไทยและลงเครื่องบินของสายการบินไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
แล้วก็มีคุณแม่คือนางธนพรนะฮะและครอบครัวเดินทางมาจากเชียงรายไปรอรับเท่าอัฐินะครับ
เพื่อไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับแม่ของดอมบอกนะครับว่าจะนำอัฐิไปประกอบพิธีสามวันสองคืนครับที่วัดพระธาตุดอยวาว
เพราะว่าเป็นวัดที่น้องเคยบวชเนรที่นั่นส่วนตอนนี้สภาพจิตใจของแม่เองถึงแม้ยังโศกเศร้า

นะครับขณะที่โค้ชซิโก้เองก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับ
ทั้งที่อังกฤษเองทั้งที่ไทยเอง
ในการทำพิธีแล้วก็นำเท่าอาทิตของน้องกลับมาเมืองไทย
เพื่อส่งมอบให้กับครอบครัวได้ในครั้งนี้ครับ
จะได้ นำน้องดอมกลับมาวันวันนี้นะฮะ

เพื่อจะได้ทำบุญให้กับน้องดอมต่อ
หลังจากที่คุณแม่เดินทางไปรับอัฐิของดอมที่สุวรรณภูมิช่วงบ่ายครับนะฮะ
ทางคุณพ่อคุณแม่ก็นำอาถิของดอมเนี่ย
เดินทางกลับไปถึงบ้านเกิดที่เชียงบรายเลยนะครับ
แล้วก็ไปตั้งเอาไว้ที่บริเวณหน้ารูปที่เตรียมเอาไว้ในพระวิอ่า
วิหารพระเจ้าอินสานครับวัดพระธาตุดอยวาวที่แม่สาย
เพื่อเตรียมสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรก
นี่อันนี้ภาพของน้องตอนที่น้องเพิ่งจะออกจากถ้ำใหม่

ซึ่งภายในงานคุณผู้ชมครับก็มีการตกแต่งด้วยดอกไม้
แล้วก็ลูกบอลทั้งหมดสิบห้าลูกด้วยกัน
พร้อมกันนี้ญาติเองก็มีการนำเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าสุดรักสุดหวงของน้อง
มาร่วมวางในพิธีด้วยนะครับ
แล้วก็จะมีการสวดจัดขึ้น
นะสองคืนหลังจากนั้นก็จะนำอัฐิไปลอยอังคารในแม่น้ำโขง
ในพื้นที่อำเภอเชียงแสนนะครับ

ที่ตอนนี้ไปเรียนอยู่ที่อเมริกา
ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับมาร่วมพิธีในการลอยอังคารด้วยนะครับ
ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับแล้วก็อยู่ค่ะ
ก็อยู่ในความทรงจำของคนไทยทุกคนกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ใช่ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวต่อไปนะคะ นะครับ